เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันครับ ฟันกันอีกแล้วฮะ อืม
ลูกเลี้ยงฟันพ่อเลี้ยงเกือบตาย เหมือนกันเลยอะ
อารมณ์ร้อนเป็นเหตุครับเหตุการณ์นี้เมื่อคืนครับ
ตำรวจสภลำปลายมาศบุรีรัมย์ครับรับแจ้งว่ามีคนถูกฟันโดยอีโต้นะฮะ
เกือบตายนะครับรีบไปตรวจสอบเลยครับ ที่เกิดเหตุพบนายโชคชัย
เป็นพ่อเลี้ยงถูกฟันนอนเลือดอาบอยู่แถวร้านขายของชำ
ตรวจสอบแล้วถูกของมีคมฟันเข้าที่บริเวณคอด้านหลังเลยนะฮะ
แผลชะกันเลยเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลแล้วส่งตัวรักษาโดยด่วน
อาการล่าสุดยังสาหัส คนก่อเหตุ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ
ค่ะ เป็นลูกเลี้ยงของคนเจ็บเนี่ยแหละ นายณัฐพงศ์หรือว่านายออดครับ
นายนัทพงศ์เนี่ย มีน้องชาย ชื่อว่านายโอ อืม
ในโอนัตติการ น้องชายของผู้ก่อเหตุแล้วก็มีศักดิ์ก็เป็นลูกเลี้ยงของคนเจ็บเหมือนกัน
อืม ตัวของในออดเป็นลูกเลี้ยงคนโตเพราะว่ามีศักดิ์เป็นพี่
แล้วก็ตัวของนายโอเป็นลูกเลี้ยงคนเล็กนะฮะเป็นน้อง
เมื่อวานนี้นั่งอยู่ในบ้านครับอยู่เยื้องกับร้านที่เกิดเรื่องนั่นแหละครับ
ตอนนั้นได้ยินเสียงคนตะโกนให้ช่วยก็ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า
พอไปดูก็ถึงรู้ว่าเอ้าเฮ้ย พี่เอาอีโต้ไปฟันคอพ่อเลี้ยงทำไมเนี่ย
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะอีโต้ด้ามเบิ้ลเริ่มเลยอะ
อิโต้เล่มนั้นนะฮะเนี่ยไปฟันบริเวณด้านหลัง
ตรงคอของพ่อเลี้ยงจนเป็นแผลเวอะเลย ก่อนเกิดเหตุทั้งพ่อเลี้ยงและพี่ของผมเนี่ย
ก็นั่งดื่มเหล้ากันฉลองช่วงสงกรานต์เมาทั้งคู่ พ่อเลี้ยงก็เมาอืม
คนก่อเหตุณัฐพงศ์ด้านซ้ายของจอนะครับ ก็เมาเหมือนกัน
ก็คาดว่าพอเมาปั๊บคราวนี้พูดอะไรก็ไม่เข้าหูแล้ว
แหมพูดแบบนี้ทำไมอะมันฟังไม่ขึ้นเลยฟังไม่ขึ้นเลยอารมณ์ ขึ้นเนี่ยนะฮะ อืม
ก็เลยใช้อิโต้ฟันหรือเปล่า แล้วหลังๆเนี่ยพี่ของผมกับพ่อเลี้ยงก็ทะเลาะกันบ่อยด้วยครับ

ค่ะ ต่างฝ่ายต่างเมาครับ

พี่แล้วคิดว่าชนวนเหตุที่ก่อเหตุครับ
น่าจะเกิดจากความเมาเลยครับควบคุมสติไม่อยู่ ประมาณนี้ครับ ครับ

เจ้าของร้านค้าครับนางน้อยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวของพ่อเลี้ยงคนเจ็บมาซื้อของที่ร้านแล้วก็เดินออกไป
แป๊บเดียวครับเห็นนายโชคชัยก็คือพ่อเลี้ยงนั่นแหละวิ่งเลือดอาบมาขอความช่วยเหลือ
ล้มฟุบอยู่หน้าร้าน ตัวเธอเองและชาวบ้านก็ตกใจ
ยังดีนะ ว่าตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยในออดเนี่ยไม่ตามมาฟันซ้ำ
ตำรวจไปควบคุมตัวในออดครับ นั่งอยู่ที่บ้านอยู่ในอาการมึนเมา
พาตัวไปสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี
ฐานพยายามฆ่าผู้อื่นและคัดค้านการประกันตัว
เตรียมส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปครับ